อีกเหตุหนึ่งนะคะคนร้ายอุกอาจไปปล้นร้านทองที่อยู่ในร้านไทยวัสดุสาขาบางแก้วที่จังหวัดสมุทรปราการ
แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือคนร้ายรายนี้เนี่ยแต่งกายเหมือนกับบุรุษไปรษณีย์เป็นพนักงานของไปรษณีย์ไทย
แล้วก็เข้าไปก่อเหตุ รวมทั้งหลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ยเขายังขับรถยนต์ของที่มีตราไปรษณีย์หลบหนีไปอีกด้วยนะคะค่ะ
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนร้ายใช้ปืนชิงทรัพย์เป็นสร้อยคอทองคำ
ก็เลยนำกำลังชุดสืบสวนไปตรวจสอบนะคะ
ในที่เกิดเหตุพบพนักงานของร้านมายืนกันอยู่หน้าร้านด้วยอาการตกใจ
บริเวณตู้โชว์ทองด้านหน้าร้านมีกล่องพัสดุของปรายศนีย์ไทยวางอยู่
และมีสายไฟร้อยออกมาคล้ายกับเป็นกล่องวัตถุระเบิด
เจ้าหน้าที่ก็เลยกันประชาชนออกจากที่เกิดเหตุค่ะ
พร้อมทั้งยังประสานชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดมาตรวจสอบ
แต่ปรากฏว่าไม่มีอะไรนะคะเป็นกล่องบรรจุก้อนหิน
แล้วก็พันผ้าเทปต่อสายไฟให้มันยื่นออกมาด้านนอกให้เหมือนกับเป็นระเบิดเท่านั้นเอง
ภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะสามารถจับภาพขณะที่คนร้ายก่อเหตุเอาไว้ได้อย่างชัดเจนด้วยนะคะ
ซึ่งจากการสอบถามนางสาวสิริรักษ์รุ่งโรจน์ศรีสง่าพนักงานห้างทองดังกล่าวก็บอกว่า
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะแต่งชุดแบบนี้เลย
เขาบอกว่าคนก่อเหตุเป็นชายแต่งกายชุดปรายศนีย์ไทยสีส้มน้ำเงินนี่แหละค่ะ
หมวกกันน็อกเต็มใบใส่แมสปิดบังใบหน้า
ตอนแรกก็เดินถือกล่องพัสดุทำทีเดินมาวางบนตู้โชว์
แล้วก็บอกว่ากล่องนี้มีระเบิดจากนั้นชักปืนจี้ที่เอว
แล้วให้พนักงานที่อยู่ในเคาน์เตอร์กวาดสร้อยทองใส่ถุงที่เตรียมมา
ด้วยความกลัวพนักงานก็หันไปหยิบสร้อยคอทองคำรวมสามเส้นในตู้โชว์นะคะ
น้ำหนักรวมสามบาทห้าสิบสตางค์มูลค่ากว่าเจ็ดหมื่นบาทเนี่ย
ใส่ถุงให้คนร้ายไปนี่กล้องมีทั้งสองมุมเลยนะ
แล้วคนร้ายก็วิ่งขึ้นรถตู้ของบริษัทปรายศนีย์ไทยที่จอดไว้ด้านหน้าก่อนจะหลบหนีไปนี่แหละค่ะ
นี่เป็นภาพที่เห็นว่าเขาได้ขึ้นรถคันนี้แล้วก็ขับหลบหนีออกไปนะคะ

ใส่เสื้อไปรษณีย์แต่กางเกงหนูจำไม่ได้จริงๆเพราะณตอนนั้นคือใจหนูเต้นมากเลยแล้วหนูก็วิ่งตามแต่หนูวิ่งตาม
ไม่ทันมันจอดรถตู้อะรถตู้ไปรษณีย์ไทยอยู่ตรงเนี้ย อ๋อแล้วเขา
เขาชักปืนมาจี้ด้วย ใช่เขาชักปืนมาจี้ตรงเนี้ย แล้วเขาบอกรถตก ระเบิดมันบอกว่ามีระเบิดแต่ไม่รู้เป็นระเบิดหรือเปล่าแต่หนูคิดว่าปืนอะ
ศูนย์กรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะซึ่งเป็นของบริษัทปรายศนีย์ไทย
ประจำอยู่ที่สาขาหลังวัดหนามแดงคนร้ายน่าจะเข้ามาดูลาดเหลาก่อน
แล้วพอสบโอกาสจึงลงมือก่อเหตุค่ะ
ซึ่งจะมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดทุกจุดเลยนะคะ
ใช้เป็นแนวทางในการติดตามจับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไป
ทีนี้พอมันมีเรื่องออกมาแบบนี้ทั้งชุดเครื่องแบบเอ่ยทั้งรถที่ใช้เอ่ยนะคะ
บริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัดก็เลยมีการชี้แจงถึงกรณีนี้
โดยบอกว่าหลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปคนร้ายสวมใส่ชุดเจ้าหน้าที่มาเนี่ยนะคะ
แล้วเข้ามาป้นร้านทองที่ห้างสรรพสินค้าเหตุการณ์นี้ทางไปรษณีย์ไทยไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ
สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างเร่งด่วน
แล้วพบว่ารถขนส่งปรายศนีย์อันนี้ที่ใช้ในการก่อเหตุเนี่ย
เป็นรถยนต์ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งซึ่งให้ไปรษณีย์ไทยเช่าสำหรับใช้ในการขนส่งสิ่งของ
รถยนต์คันนี้ถูกขโมยไปค่ะ ขโมยไปจากไปรษณีย์บางพลีเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เอง
คนนี้เนี่ยก็ไม่ใช่พนักงานหรือลูกจ้างของบริษัทปริศนีย์ไทย
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลอื่นเพิ่มเติมนะคะ

ดำเนินคดีตามกฎหมายกับคนกระทำผิดต่อไปค่ะ